ที่ชนบุรีครับมีคนเขาอยากเมาแต่ไม่อยากจ่ายเงินเอง
ก็เลยใช้สลิปปลอมไปซื้อเบียร์มาหลายขวด
นั่งดื่มกำลังสบายใจอยู่ริมหาดสัก พักหนึ่ง จ้ะ จ้ะ
เจ้าของร้านเขาตามมาทวงเงิน แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะอืม
ถามมึงเอาสลิปปลอมไปซื้อกับคนแก่ใช่ไหม กูขอดูสลิป สลิปปลอมเลยเนี่ยมึงก๊อปปี้ไว้ทำไมบานเลย มึงเห็นเขาเป็นคนแก่ใช่ไหม ก็กูขอดูสลิป มึงอยากเมาแต่มึงไม่มีตังค์ มึงทำแบบนี้ กูถามมึงอะ มึงเห็นเขาเป็นคนแก่อะ อันนี้มันอันเก่าครับไม่เกี่ยวครับ

น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางนะ อารมณ์กำลังขึ้นเลยอะ ค่ะ ค่ะ
ใครไปทักเขาเนี่ยสงสัยอาจจะโดนด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าขนาดแฟนพี่ผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้นะ

ผู้หญิงคนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องไม่ต้องอยู่เฉยอยู่

เพจดังเอามาแชร์ครับบอกว่า
ในคลิปนี้เนี่ยจะมีคนที่นั่งอยู่บนเสือ
ซึ่งปูอยู่บนพื้นทรายริมชายหาดที่บางแสนชนบุรี

เพราะกำลังถูกผู้หญิงคนนี้ยืนด่าเป็นฉากเลยนะฮะ

กำลังกินดื่มยกกระดกแก้วเบียร์เนี่ย
ก่อนหน้านั้นไปซื้อเบียร์ซื้อขนมมาที่ร้านชำ

แล้วบอกกับคนแก่ซึ่งเฝ้าร้านอยู่ตรงนั้นว่า

โดยที่สลิปที่เขาโชว์นั้นเป็นสลิปปลอมครับ

ทำให้ทางเจ้าของร้านเนี่ยก็เลยตามหาให้วุ่นเลย
อ้าวแล้วทำไมคุณยายคนเมื่อกี้เขาไม่ว่าไม่ท้วงล่ะ

เริ่มมีอาการหลงลืมด้วยครับ
เป็นแม่สามีของผู้หญิงในคลิป
อ้าวเราตามหาความจริงเรื่องนี้ครับไปคุยกับเนี่ยต้นเสียง

บริเวณริมชายหาดไปเจอคุณนุ้ยครับ
อายุ สามสิบสี่ ปี คุณนุ้ยสุธาวันเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเล
คนในคลิปเมื่อกี้แหละเสียงแจ๋วเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อสองวันที่แล้ว ยี่สิบ ตุลา
คนที่ก่อเหตุเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นนะเป็นผู้ชาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่ร้าน
แม่สามีเธอนั่งเฝ้าซื้อเบียร์ไปหกขวดมีขนมด้วย

แล้วบอกว่าผมโอนแล้วนะโชว์สลิปให้ดู
แล้วคุณยายเขาก็อายุเยอะแล้วไง ค่ะ
ก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็เห็นว่ามีสลิปโชว์มีตัวเลขห้าร้อยก็เออเออโอเค
คนก่อเหตุได้ปั๊บก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเลยครับ
พอเธอเห็นปั๊บอ้าวทำไมเงินมันยังไม่เข้าอีก

โอนแล้วโอนแล้วก็เลยรออีกประมาณสักห้านาทีสิบนาที
เงินก็ยังไม่เข้าอีกจนกระทั่งเข้าห้องน้ำออกมาเงินก็ยังไม่เข้า
นี่เอาจริงถ้าเงินมันจะเข้านะมันเข้าตั้งแต่นาทีแรกแล้ว
ตอนแรกเข้าใจว่าระบบอาจจะมีปัญหา
หลังกลางคืนบางธนาคารมันโอนไม่ค่อยได้ อ๋อ
เธอก็เลยให้โอกาสหลังจากนั้นพอเห็นว่าเงินไม่เข้าแน่
ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนตามหาครับจนกระทั่งไปเจอ
เจอว่ากำลังนั่งโก๊งเบียร์กันอยู่เลย

อยู่แถวนั้น อยู่แถวนั้นริมหาดเลยครับตามหาไม่ยากโอ้ย
แล้วเขานั่งอยู่กับเพื่อนคุณขวัญคุณผู้ชมครับค่ะ
ตอนที่คุณพี่คนนี้ไปถึงปั๊บเนี่ย
เพื่อนของผู้ชายเนี่ยวงแตกเดินหนีไปก่อนเลยนะ
เธอก็เลยสบโอกาสฮะอาศัยจังหวะนี้ถามเลย
เอาสลิปปลอมไปซื้อกับคนแก่ใช่ไหม ทำแบบนี้ทำไม อืม
เธอถามด้วยนะ นี่เด็กมหาวิทยาลัยไหนเนี่ย จ้ะ
เอ่ยชื่อเลยนะแล้วเธอก็บอกว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้

เดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักลุกขึ้นนับหนึ่งสอง
ผู้ชายลุกขึ้นแล้วก็เดินตามเธอไปฮะ
พอคุยไปคุยมาคุณขวัญคุณผู้ชมเชื่อไหม ทำไม

เพราะเขาบอกว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุอายุ ยี่สิบสอง
จะเรียนจบมีเงินติดตัวอยู่สามสิบบาท
กำลัง จะเริ่มงานใหม่ สี่ พฤศจิกายน อะฮะ
ไม่มีตังค์แต่อยากจะสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อน
โอ้ยไม่มีเงินแต่ยังอยากจะกินเบียร์
ถึงขั้นว่าให้โทรหาแม่ของคนก่อเหตุ

แม่ฝั่งนั้นก็ขอโทษขอโพยแล้วบอกว่า

แม่เดินไม่ไหวตอนนี้แม่ก็ป่วยอาการไม่ค่อยดี

ไม่เอาผิดแล้วแถมเงินตบให้อีกห้าร้อยบาท

เป็นทุนตั้งต้นชีวิตแล้วอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก

ไปอีกห้าร้อยไม่แจ้งความด้วย ก็น้องเขา
เพิ่งเรียนจบมา ถึงจะมารู้ว่ามีตังค์
กำลังจะไปทำงาน ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็ถ้าแจ้งความก็แบบเขาก็ติดคุกอะเนาะไม่ได้ไปทำงาน โมโหมากตอนแรกโมโหไหม โมโหมากเลย

ขอให้น้องเขาเอาเงินห้าร้อยนั้นไปใช้ให้คุ้มค่า ครับ